ดูเรื่องครูปรีชายังจำกันได้ไหมหวยสามสิบล้าน ยังไม่จบนะคะครูปรีชาพร้อมทนายความเนี่ยเดินทางไปยื่นหนังสือต่อผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติร้องเรียนเลยบอกว่าอยากให้ตั้งกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงให้หน่อยจากกรณีสำนวนคดีหวยสามสิบล้านเนี่ยมันเผยแพร่หรือออกไปอยู่กับคนอื่นได้ยังไงนะคะ พร้อมแสดงความ ฮะยังไม่จบ ค่ะ

บุญวงศัยทนายความระบุเพิ่มเติมค่ะบอกว่ามีเจ้าหน้าที่หน่วยงานต้นสังกัดที่ทำสำนวนนี้แหละที่เข้าไปเบิกความในชั้นศาลแล้วก็ยอมรับในศาลว่าเอกสารชิ้นนี้หลุดออกมา
แต่ยังหาคำตอบไม่ได้ว่าหลุดออกมายังไงค่ะ จึงมาร้องขอความเป็นธรรมให้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติตั้งกรรมการสอบสวน
เชื่อว่าเอกสารสำนวนหลุดมาทั้งหมดแต่มีการนำออกไปใช้ในชั้นศาลบางส่วนค่ะและก็นำเอกสารที่หลุดออกมามามอบเป็นหลักฐานด้วยแต่บอกไม่ได้ถึงรายละเอียดเอกสารดังกล่าวเพราะถือเป็นความลับนะคะ
คนนำออกไปก็ต้องรับผิดชอบ โดยจะมีบุคคลภายนอกสองคนและเจ้าหน้าที่ของรัฐอีกหลายคนที่ทำกันเป็นทีม
ตอนนี้ยังไม่สามารถเปิดเผยได้ยังไงต้องรอสี่มิถุนายนที่จะถึงนี้
หลังศาลจังหวัดกาญจนบุรี นัดฟังคำพิพากษาคดีอาญาที่ครูปรีชายื่นฟ้องร้อยตำรวจโทจรูญวิมูลในข้อหายักยอกทรัพย์รับของโจร
มันมีการนำออกมาได้ยังไง
เพราะว่าเห็นว่ามีหน่วยงาน

ซึ่งก็ยังหาคำตอบไม่ได้

ทาง ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ช่วยหาคำตอบให้ในส่วนนี้

แต่ว่าได้ไปนำเสนอนำเสนอที่ศาลเพียงบางส่วน
มั่นใจครับไม่ประมาทและไม่กลัวครับ
ยืนยันในความจริงคือความจริงครับ
มนุษย์ทุกคนเป็นไปตามกรรมนะครับ

ใครทำยังไงก็ได้รับผลกรรมอย่างนั้น
และเชื่อว่าความจริงจะปรากฏเร็วๆนี้ครับ
ส่วนทางด้านนางสาวพัชริดาพรมตาหรือเจ๊พัด
แล้วก็นางรัตนาพรสุภาทิพย์หรือเจ๊บ้าบินเดินทางมาด้วยค่ะ
ยืนยันเหมือนเดิมนะคะว่าเจ๊พัดเป็นเจ้าของลอตเตอรี่

พร้อมรับฟังคำตัดสินของศาลวันที่สี่มิถุนายนนี้นะคะ
หวยสามสิบล้าน ดูซิว่า สี่ มิถุนายนนี้